เราเปลี่ยนจากเรื่องของเด็กหัวร้อนจากเกมมาที่เรื่องของความเชื่อโชคลาภตัวเลขกันหน่อย
หลายคนก็รอคอยอยู่ว่าจะมีหรือเปล่ามีแน่นอนนะฮะพาไปดูวันนี้มีหลายพื้นที่เหมือนกัน
เริ่มดูที่วัดภูตภาวทองกันก่อนคุณผู้ชมเขามีเรื่องของพญานาคนะครับ
เขาตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานน้อยคุณผู้ชมวัดนี้เนี่ยในตะบนกุฎหมากไฟ
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะแล้วก็ประวัติศาสตร์
นะฮะแห่งใหม่ป้ายแดงเลยของจังหวัดนักท่องเที่ยวก็พากันไปชมความสวยงามของธรรมชาติ
นะฮะไปขอโชคขอลาบกันด้วยวัดแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชื่อวัดว่าภูตภาวทองนะฮะ
เป็นวัดฝ่ายธรรมยุทธ์นิกายมีพระครูเขมการจโนภาพนะฮะ
ก็เป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้นะฮะแล้วก็มีพระลูกวัดเนี่ยห้ามรูป
เนรหนึ่งรูปได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ
จัดตั้งวัดอย่างถูกต้องบนเนื้อที่สิบห้าไร่ มีลานหินขนาดใหญ่
มีรอยมนุษย์เป็นรอยเท้าของมนุษย์โบราณด้วยอยู่บนหินด้วยครับ
แล้วก็มีความโดดเด่นก็คือว่าพญานาคาราช
ไปพ่นน้ำสีทองชื่อว่ามุจรินนคราชนะที่เป็นเจ้าอาวาสสร้างขึ้นตามนิมิตเนี่ยนะฮะ
ท่ามกลางหมู่ก้อนหินขนาดใหญ่เนี่ยครับนะฮะ
ฝ่ามือสีแดงที่กรมศิลปากรตรวจสอบแล้วว่ามีอายุใกล้เคียงกับรอยฝ่ามือที่ผาแต้มที่อุบลราชธานีก็เป็นฝ่ามือของมนุษย์โบราณ ค่ะ
สำหรับพ่อพญานาคาราชมุจรินนั้นเดิมทีนะฮะเขาเป็นบ่อเก่าที่มีรูปปั้นพญานาคสองตน
สร้างมานานกว่าสี่สิบปีที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะเริ่มชำรุด

ไปไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้ขออะไรเครื่องสตาร์ทไม่ติด

จะมาสร้างอะไรทำไมไม่บอกกล่าวกันก่อน
มาเองเลยเหรอ มาเองในฝันนะฮะรุ่งเช้าเจ้าอาวาสโอ้ยตั้งจิตอธิษฐานเลย
ว่าขอขมานะท่านนะอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายรถแบ็คโฮสตาร์ทติดเลยครับ
ทำงานได้ตามปกตินะฮะจนสร้างพญานาคาราชมุจรินสำเร็จ
แต่ก็ยังไม่มีคนไปดูเลยไม่มีนักท่องเที่ยวสักคน
พญานาคไปเข้าฝันอีกมาอีกเออให้เจ้าอาวาสเปิดถ้ำด้านบนภูเขาซะ
จะช่วยหลวงพ่อสร้างวัดแล้วก็จะไปเกิดซะนับตั้งแต่วันนั้นนะ
โอ้โหนักท่องเที่ยวมาวันหนึ่งคุณผู้ชมสามร้อยสี่ร้อยคน
ไม่น่าเชื่อนะครับนะฮะวันหยุดก็เป็นพันคนทีเดียวนะฮะ
ส่วนเรื่องของโชคลาภงวดที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีคนไปกราบไหว้แล้วได้เลข
ไปกันดูที่วัดกลางถนนที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ไม่มีใครกล้าย้ายแม้แต่ตัดถนนยังต้องตัดแยกเลนซ้ายขวาแบบนี้คุณ

คือพุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชัยโยนี้
ตั้งอยู่ที่เกาะกลางถนนสายชัยโยสิงห์บุรีเรียบคลองชลประธานค่ะ
มีถนนตรงผ่านมาแล้วก็แยกซ้ายขวาเป็นระยะทางสี่ร้อยเมตร
มีเสาสารพระภูมิตั้งเรียงกันเป็นรั้ว
มีสาลาตั้งพระพุทธรูปให้ชาวบ้านได้กราบไหว้
ด้านข้างศาลก็มีต้นโพขนาดใหญ่ถูกตัดโค้นอยู่
แล้วก็มีสารพระภูมิเจ้าที่พร้อมรูปปั้นงูขนาดใหญ่
เป็นที่น่าเกรงขามมากๆ
นี่ นายสกุลวิถีเถื่อนวัยเจ็ดสิบหกปี
ผู้ดูแลพุทธสถานวัดแจ้งบอกว่า
บริเวณนี้เนี่ยนะเดิมเป็นที่ของวัดชายภูมิ
ต่อมาวัดย้ายไปอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ห่างออกไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร

คนทำถนนก็เลยตัดต้นโพโค้นเลย

เหรอ คนตัดต้นโพเสียชีวิตคุณ อืม

ตัดต้นโพเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ

ผู้รับเหมารับงานต่อเอารถแบ็คโฮโค้นต้นโพอีก

คราวนี้ไม่เอาแล้วจ้าไม่กล้าตัดอีกแล้วจ้า

แยกซ้ายแยกขวากันไปให้มันรู้กันไปเลย
มีการสร้างพุทธสถานวัดแจ้งไว้กราบไหว้บูชาด้วย
ใครขับขี่ผ่านเขาต้องบีบแตรด้วยนะคุณ

และที่สำคัญที่นี่มีสารเจ้าแม่เกล็ดแก้ว

นี้เจ้าแม่ให้มาเป็นเลขคู่เป็นเลขเบิ้ลเบิ้ล
คุณจะพิมพ์ไหมเบิ้ลต้นเบิ้ลต้น

นั่นแหละ เออนั่นแหละเบิ้ลไป สู้

ยังอยู่ที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
คือก่อนหน้านี้เรามีการรายงานข่าวบอกว่า
มีเจ้าแม่ตะเคียนนะคะมาเข้าฝันเด็กอายุสิบสี่ปีบอกว่า
มีต้นตะเคียนสองท่อนอยู่ในพื้นดินใต้บ้านหลังนี้
ปรากฏว่าชาวบ้านช่วยกันขุดท่อนแรกเจอนะ
แล้วก็มีการนำท่อนแรกเนี่ยมาบวงสวง
เอาเส้นไหว้แล้วก็เอาเครื่องหมู่บูชามาไหว้แบบนี้ค่ะ
ที่มีการทำพิธีน้องผู้หญิงคุณเห็นไหม
อายุสิบสี่ปีคนนี้จู่กรีดร้องขึ้นมาเลยค่ะ
บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาแฝงที่ร่างเธอ
แล้วเธอบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยคอยมาปกปักรักษาดูแลเธอและครอบครัว
แม่ตะเคียนมาแฝงร่างของเด็กผู้หญิงคนนี้
แล้วก็บอกว่ายังมีท่อนตะเคียนอีกท่อนหนึ่งนะคะ
อยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ทางด้านซ้ายใกล้กับห้องน้ำ
หันหน้าไปทางทิศเหนือทีนี้ชาวบ้านสิ่งที่ทำคือก็ช่วยกัน
ช่วยกันขุดแบบนี้ค่ะปรากฏว่าคุณ เจอไหม เจอไหม เจอค่ะ เจอไหม เจอสิ เจอสิ
เจอค่ะแล้วสุดท้ายเขาก็ขุดกันต่อไปนะคะ
แต่อ๋อบอกบ้านเลขที่มาด้วยบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด
ทับสาม อืมเจ็ดสิบเอ็ดทับสามนะฮะเอาปิดท้ายกันที่วัดท่าทรายอำเภอเมือง
จังหวัดนครนายกนะครับชุดเฉพาะกิจปราบรามพิเศษ
พยักษ์ไพรไปตรวจสอบการลักลอบโค้นต้นตะเคียน
แล้วก็ต้นยางขนาดสี่คนโอบอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
คุณผู้ชมห้าต้นเลยนะโดยโค้นต้นตะเคียนที่หน้าวัดสองต้น
หลังวัดอีกสามต้นรวมเป็นห้าต้น
ต้นนะมีการเอาแปรรูปแล้วก็ไปขายแล้วด้วย

ห้ามเคลื่อนย้ายจนกว่าจะมีการตรวจสอบ
ขณะที่นายทีมราศีมงคลหนึ่งในกรรมการวัดก็บอกว่า
คณะกรรมการวัดห้าคนได้ขออนุญาตจากพระครูวิโรธปัญญาภาษณ์เจ้าอาวาสแล้ว
โค้นต้นตะเคียนนำเงินมาบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมวัดนั่นเอง

อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อต่างเรื่องของตัวเลขต่าง
ใครที่อยากได้เลขจากอ่างทองผมพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คเรียบร้อยแล้ว
เข้าไปชมกันได้ในเพจของไทยรัฐทีวีนะครับ